ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานตำรวจก็กำลังติดตามหาตัวคนก่อเหตุอยู่นะฮะ
ที่พยาวครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังตามกันอยู่หรือเปล่า ค่ะ
นี่ฮะศพนี้นะครับนายชัยวุฒิทองศรีอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกพบเป็นศพ คือมีโซ่มัดขา ห้อยไว้กับต้นไม้
เห็นโซ่นั้นไหม ห้อยไว้กับกิ่งลำไย อ่านะฮะ ค่ะ อืม
แล้วแล้วมีร่องรอยการเผาอะ เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ใช่
คือกิ่งลำไยก็สูงจากพื้นดินไปสักเมตรเท่านั้นเอง ค่ะ
ไม่ได้สูงมากนักนะฮะ ญาติไม่เชื่อว่าฆ่าตัวตายนะฮะ อืม
เพราะถ้าฆ่าตัวตายเนี่ยจะเอาโซ่มัดขาตัวเอง
แล้วก็ผูกห้อยกับกิ่งลำไย แล้วจุดไฟเผาอีกเหรอ?
มันยังไงแต่ถ้าเป็นการฆาตกรรมอำพลาง
จะเป็นฝีมือใคร เจ้าของสวนลำไยบอกว่า อืม
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยมันอยู่ห่างจากจุด
ที่เป็นต้นลำไยในสวนของเขาเนี่ย ไปอีกจุดหนึ่ง ค่ะ
อาจจะไปนัดคุยกับใครตรงไหนยังไงหรือเปล่าแล้ว
เดินมาถึงตรงนี้แล้วเคลียร์กันไม่ลงตัว
แล้วมีการก่อเหตุขึ้นหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลจากการสันนิษฐานนะฮะ
ถามว่าผู้ตายเนี่ยหายไปตั้งแต่วันไหน
เมื่อวานนี้ที่ท่านเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือเช้ายี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่หน้าบ้านของเขา
นี่ตอนที่เขาเข็นรถจักรยานยนต์ซาเล้งออกมาจากบ้าน

ช่วงเช้านะนะครับ
อยู่ที่ซอยอนามัยท่าวังทองตะบนท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
นี่คือภาพใหม่นะฮะล่าสุดที่เราได้มาในวันนี้
นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันเดียวกันนั่นแหละ

เช้ายี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ออกจากซอยมาแล้ว
นี่ขี่ออกถนนแล้วนี่นะฮะ

คือความจริงเมื่อวานยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยเช้าวันนั้นเนี่ย
เขาออกจากบ้านตอนเช้าแล้วมีกล้องวงจรปิดที่เห็นตั้งแต่
หน้าประตูบ้านจนมาถึงหน้าถนนเนี่ย
นี่คือภาพสุดท้ายที่เห็นเขา

แล้วตอนเย็นเนี่ย เขากลับมาที่บ้านแล้วออกไปอีกรอบนึง

แล้วทีนี้หายไปเลยติดต่อไม่ได้นะฮะ
จุดเกิดเหตุที่ไปเจอศพคือนู่นนะฮะ
พื้นที่บ้านดอกบัวหมู่สิบเอ็ด ในตำบลท่าวังทองเหมือนกันนะครับ
พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนี่แหละ
ถูกเผาดำเป็นตอตะโกเลยนะฮะ
กล้องที่ต่อเนื่องจากที่เราได้เมื่อวานนี้

ก่อนจะถึงถนนเนี่ยเขาก็เตรียมรถซาเล้งออกจากบ้านมานะ
ออกจากบ้านมาก็ขี่ออกไป

พอขี่ออกไปแล้วก็จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้ใกล้บ้านของเขาจะเห็นเขาขี่ผ่าน
ในเวลาใกล้เคียงกับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีภาพนี้นะฮะ
แล้วก็ไปเป็นหน้าถนนนั่นแหละเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
นี่ครับ เข้าบ้านมาอีกทีหนึ่งออกไปตอนเย็น
ทีนี้โทรหาก็ไม่รับสาย
ติดต่อยังไงก็ไม่ได้ญาติพี่น้องก็ออกตามหา
หาทั้งคืนนะฮะยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ไม่เจอ
หกโมงเช้าอีกวันหนึ่งคือยี่สิบสองกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้
พ่อบอกก็เดินตามหาลูกชายไปตามจุดต่าง
จนมาถึงแถวสวนลำไยแถวนั้น ลองโทรหา
เดินไปได้ยินเสียงโทรศัพท์ของลูกแต่ลูกก็ไม่รับ
เดินมาตามเสียงโทรศัพท์ มาเจอศพ
แล้วก็เจอจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่ไกลไปอีก
ก็ไม่กี่เมตรนะฮะแต่ก็อยู่คนละจุดกันกับจุดที่เจอศพ
คุณระวีการแก้ววิจิตรยังเกาะติดคดีนี้อยู่นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
วันนี้ไปที่บ้านของนายชายวุฒิอีกครั้งหนึ่งนะฮะครอบครัว
ใช้เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่เคลื่อนศพจากนิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
มาให้กับญาติพี่น้องที่เตรียมงานอยู่ที่บ้าน
หลังจากชนะสูตรอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
แม่ของผู้ตายนะฮะชื่อนางปันอายุหกสิบเก้าปี
ยังเศร้าสลดยังทำใจไม่ได้
เธอบอกว่าไปเห็นสภาพศพของลูกชายเนี่ยรับไม่ได้จริง
มีคำถามอยู่ในใจมากมายเยอะแยะ
โดยเฉพาะใครเป็นคนทำลูกชายแม่
แม่บอกว่า แม่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าสงสัยใคร
ที่ทำกับลูกแม่อย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
เพราะที่ผ่านมาลูกไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่ลูกก็ไม่เคยมาปรึกษาปัญหาชีวิตกับแม่นะ
มันมีเรื่องที่ลูกชายเอารถไถไปเข้าไฟแนนซ์
แม่บอกใช่ลูกเอาไปเข้าไฟแนนซ์จริงแต่ก็เมื่อสี่ห้าเดือนก่อน
ลูกบอกว่าต้องการเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
ส่วนข้อมูลที่บอกว่าลูกชายเคยทำสวนมันสำปะหลังแล้วขัดทุน
มันไม่ถึงขนาดนั้น เพียงแต่แค่ได้กำไรไม่เยอะก็เลยเลิกทำ
หลังจากลูกเสียชีวิตไป ลูกไม่เคยมาหาไม่เคยมาเข้าฝัน
ไม่เคยมาสื่อถึงอะไรทั้งสิ้น แต่แม่เองแม่ก็อยากให้ลูกมาบอกนะ
ว่าใครทำอะไรกับลูกมีแต่ชาวบ้านเขามาเล่าให้ฟัง
ว่ามีเพื่อนสนิทของลูกชายคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ

ถึงขั้นร้องห่มร้องไห้บอกถูกไฟไหม้อย่างทรมาน แม่บอกแม่
เชื่อนะ เพราะแม่มั่นใจว่าลูกชายแม่เนี่ยไม่ฆ่าตัวตายอย่างทรมานแบบนี้อย่างแน่นอน แม่ไม่ได้ฝันเลยเพราะแม่นอนแม่รับมาลงเนาะรับรับน้อยเดียวน้อยเดียวไหนมันไม่ได้ฝันอย่างนั้นเนาะไปตามลูก
ก็เออ เคยบอกมาเข้าฝันไปก็ได้เนาะอยากขอเปิดเจ้าหน้าที่เปิดตามจับ

จากคำบอกเล่าของแม่นะครับ
คุณระวีการก็เลยไปที่บ้านเพื่อนสนิทของผู้ตายเลยนะฮะ
ที่บอกว่าผู้ตายมาเข้าสิงอะนะฮะ

นี่คุณสอนคุณสอนบอกว่าเมื่อคืนนี้
ไปช่วยงานศพของคนในหมู่บ้าน
ไม่ใช่ศพของชายวุฒินะเพราะเมื่อคืนยังอยู่นิติเวศ

ทีนี้พอไปงานศพเขาเสร็จกลับมาที่บ้านเนี่ย
มานั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียว
แล้วอยู่มันเหมือนวูบไปเลย มันแน่นหน้าอก
แล้วก็ยกมือขึ้นร้องห่มร้องไห้ออกมาอย่างทรมาน
คือทางพี่สอนแกบอกผมยืนยันนะตอนนั้นน่ะ
ผมยังมีสติดีรับรู้ทุกอย่างได้
แล้วก็รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยร้องไห้อย่างหนัก
ก็ยังคิดอยู่ในใจ ว่าสงสัยเพื่อนรักชัยวุฒิ
มาเข้าสิ่งร่างมาสื่อสารแน่แต่ผมบังคับตัวเองไม่ได้
พอตั้งสติได้อาการมันก็ค่อยลดลงแล้วก็หายไป
นี่แกยกมือไหว้เลยเห็นไหมพี่สอนเล่าไปน้ำตาไหลไป
บอกครับแค้นใจแทนเพื่อนเหลือเกิน อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
นี่ถ้าเป็นไปได้นะแต่พี่คงไม่ทำหรอกแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
พี่อยากจะไปตามล้างแค้นแทนเพื่อน
พูดว่าโอ้ยโอ้ย โอ้ เหมือนทรมานเหรอ เออ อะจบ
อย่างเงี้ย ตอนนั้นรู้เลยไหมว่าเป็นเพื่อนเรา ผมรู้ผมรู้แล้วผมรู้
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ แต่พี่สอนแกบอกแกไปงานศพมาเมื่อคืนกลับมาก็มานั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้าน ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณระวีการได้เจอกับลุงแก้วอ่าลุงแก้วนี่เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
ลุงแก้วคือคนที่เจอผู้ตายเป็นคนสุดท้าย ก่อนที่จะหายตัวไปแล้วก็เจอศพในวันรุ่งขึ้น
ลุงแก้วบอกว่าเย็นยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ช่วงสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงเย็น
ลุงกำลังขนฟืนอยู่ในสวนของลุงเอง อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพของชัยวุฒิเขาสักนู่นนะฮะหกถึงเจ็ดกิโลเมตร
ช่วงนั้นน่ะลุงได้ยินเสียงรถซาเล้งขี่ผ่าน แล้วก็มีเสียงตะโกนทักทายมาบอกเก็บฟืนไว้เยอะนะลุงนะ
จะได้เอาไว้เผาถ่าน ลุงแก้วบอกลุงไม่ได้หันไปมองหรอกว่าใคร นะแล้วก็ไม่ทันได้ตอบด้วย
แต่จำเสียงได้ เพราะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันพูดคุยตะโกนทักทายกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ก็คือเสียงของชายวุฒินั่นแหละ มารู้ข่าวอีกทีช่วงสายวันรุ่งขึ้นอ้าว
เขาถูกฆ่าถูกพบกลายเป็นศพ ลุงบอกตกใจมากยังไปเล่าให้ลูกสาวฟัง ว่าเออ
ตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ คือคือลุงแก้วแกบอกแกติดใจตรงที่
บังเอิญแกไม่ได้หันไปมองไงไม่ได้ทักตอบ ไอ้ที่ขี่รถซาเล้งผ่านแล้วตะโกน
บอกเก็บฟืนเอาไว้เยอะเอาไว้เผาถ่านช่วงนั้นชัยวุฒิยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่หรือตายไปแล้วถ้าตายไปแล้ว ผีหรือคนที่มาทักลุง
ว่าเอาหลัวไว้เยอะรู้ไว้เผาทานได้นะ ไปตุนเผาทานนี่นะ
ไม่ได้ตอบ แกก็ไป ได้ยินเสียงรถไปแล้วก็ไปถึงปุ่นอย่าไปทางไหนหัวผม อืม
พ่อก็ผมเลี้ยง จำเสียงได้ลูกสาวพ่อยังว่าอีพ่อหันผีแล้ว
วันนี้ตำรวจเชิญตัวภรรยาของผู้ตายไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็เอาโซ่นะฮะที่เจอในจุดที่พบศพเนี่ย
ซึ่งพันขาผู้ตายอยู่มีอยู่สองขนาด มาให้ภรรยาผู้ตายดูด้วยนะฮะ
ส่วนนี้คือคุณชัยวุฒิที่เสียชีวิตนะครับ คือตำรวจก็ถามภรรยาของคุณชัยวุฒิว่า
เคยเห็นไหมพวกโซ่แบบนี้ หรือว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีอยู่ที่บ้านไหมล่ะ
คือถ้าเกิดเขาเขาฆ่าตัวตายจริงเขาเตรียมโซ่มาจริง
มันก็ต้องเป็นโซ่ที่อาจจะเคยเก็บไว้ที่บ้านหรือเปล่า
คืออาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง อ่า
แต่ผลการสอบตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบประวัติการโทรเข้าออกในโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
พบว่าก่อนจะเจอศพเนี่ยในช่วงที่หายไปเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่เย็นยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ จนถึงเช้ายี่สิบสองกุมภาพันธ์
มีเพียงสายโทรศัพท์โทรเข้า ของภรรยาของเขา
แล้วก็คนในครอบครัวและคนใกล้ชิด ทั้งหมดก็ ห้าสิบหกสิบ สาย
แต่เป็นการโทรเข้าอย่างเดียวเลยนะ ไม่รับสาย
เพราะว่าเขาหายไปเลยไงไม่ได้ตามหาตัวแล้วไม่เจอนี่ฮะ
จนกระทั่งพ่อมาเจอศพก็โทรแล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็คือได้ยินแต่เสียง
เขาไม่ได้รับสายว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว นี่โซ่ฮะเอามาให้ภรรยาดูว่าเคยเห็นไหม ค่ะ
หรือมีอยู่ที่บ้านหรือเปล่า ไม่มีรายชื่อการโทรเข้าของบุคคลอื่นเลยนะฮะ
ตำรวจบอกห้าสิบหกสิบสายเนี่ยเช็คหมดแล้วเป็นภรรยากับทางคนในครอบครัวคนใกล้ชิดพ่อแม่นี่ฮะ
ตำรวจตั้งปมผู้ต้องสงสัยเอาไว้สามคนนะครับ ที่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่
เมื่อวานนี้ก็เรียกมาสอบแล้วนะครับ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการขัดผลประโยชน์เรื่องยาเสพติด
เรียกมาคุยกันแล้วก็เจรจาไม่ลงตัวทำร้ายกันฆ่ากันอำพลางหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกสอบปากคำสามคนนี้แล้ว ยังไม่มีความเชื่อมโยง ที่จะสามารถก่อเหตุไปถึงการฆาตกรรมอำพรางกันขนาดนี้ได้
วันนี้เรียกผู้ต้องสงสัยที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่มาสอบปากคำอีกสี่คน
เพื่อจะขยายผลต่อ ซึ่งผลตรงนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้ง ค่ะ
สิ้นสงสัยหรือไม่สิ้นสงสัยอย่างไร
ผลชนสูตรศพเบื้องต้นจากทางนิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ
มีน้ำมันในกระเพาะอาหารเป็นจำนวนมาก

พบว่ามีการใช้สารเสพติด
เดี๋ยวจะต้องไปรอผลอย่างละเอียดอีก๑๒สัปดาห์นะ
เรื่องแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ต้องรออีกหนึ่งถึงสองสัปดาห์

ถ้าเจอควันในปอดก็แสดงว่าสูดควัน
ค่ะ ใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้บ่งบอกว่า ว่าสูตรโดย เออใครทำอะไรยังไง คือใครใครทำ

แต่มันก็จะบอกในเบื้องต้นได้ว่าไม่มีการถูกยิง
หรือมันยังต้องรออย่างละเอียดว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่นไหมใช่ไหม
ทุบตีใช่ค่ะฟกช้ำร่องรอยการลัดอะไรต่าง

ที่เอาโซ่เนี่ยรัดขาแล้วก็โยงขึ้นกับกิ่งลำไย